มาดูโครงการดีจากการไฟฟ้านครหลวงกันหน่อย
มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการกับหลายฝ่าย
เพื่อผลักดันโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ

รองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน

ค่ะ การสัมมนาเชิงปฏิบัติการ

เพื่อความสำเร็จของโครงการมหานครแห่งอาเซียน
ภายใต้ความร่วมมือระหว่างการไฟฟ้านครหลวง
หรือกรฟนภาครัฐและเอกชน
เพื่อผลักดันให้เกิดความสำเร็จของโครงการ

ในการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ

นายเทพศักดิ์ ถิตรักษาผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง

การเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร

ได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการ
อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างใน สิบสอง เส้นทาง
ส่วนโครงการมหานครแห่งอาเซียน
การนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินระยะแรก สามสิบเก้า เส้นทาง
ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร
จะนำร่องตามแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก่อนในปลายปีหน้า
สัมมนานะฮะเพื่อจะได้รับ
เพื่อจะให้มีการบูรณาการกันร่วมกัน
เพราะว่าการดำเนินการมีผลกระทบกับ หน่วยงานเยอะ
หลายหน่วยงานแล้วเป็นการบูรณาการกัน
เพื่อจะได้ดำเนินการโครงการนี้ให้เสร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ
ซึ่งเดิมตามแผนเรา
เรากำหนดไว้ว่าเราจะดำเนินการโครงการนี้สิบปี
แล้วก็รัฐบาลได้ มีนโยบายนะฮะเร่งรัดบอกว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมมนาวันนี้เนี่ยเราก็คิดว่า
เราจะได้ แผนที่สามารถดำเนินการได้เสร็จจริง
ตามตามที่รัฐบาล
การดำเนินงานที่ผ่านมามีปัญหาและอุปสรรคบ้าง
เพราะระบบสาธารณูปโภคใต้ดินค่อนข้างเต็มพื้นที่
และส่งผลให้การดำเนินงานบางส่วนล่าช้า
เกิดปัญหาการจราจรติดขัด
รวมทั้งการจ่ายกระแสไฟฟ้าขัดข้องบ้าง
บางครั้งเกิดไฟฟ้าดับในบางช่วงเวลา
แต่กรฟนยืนยันว่าจะให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด

และเป็นรากฐานการพัฒนาสู่การเป็นมหานครไร้สาย Smart Metro
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน